เหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่าน้องวัยสิบสี่ปี
ที่จังหวัดพิศนุโลกได้แล้วนะคะขณะที่ญาติก็มารับศพไป
ประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
วันนี้นะคะญาติก็มารับศพเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่ถูกคนร้ายฆ่ารัดคอเสียชีวิต
มาจากนิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะก็มีชาวบ้านเดินทางไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
โดยคนร้ายใช้เชือกรัดคอแล้วก็พยายามที่จะข่มขืนผู้ตาย
ระหว่างนอนดูทีวีเพียงลำพังอยู่ภายในบ้านพักตำบลบ่อโพอำเภอนครไทย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ระหว่างที่พ่อแม่ออกไปทำงานรับจ้างไม่ไกลจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยสภาพศพของผู้ตายสวมเสื้อแต่ว่าไม่สวมกางเกง
แล้วก็มีรอยช้ำบริเวณที่ลำคอด้วย ขณะที่ตำรวจภูธรนครไทย
ชาวบ้านแล้วก็อาสาสมัครประมาณสองร้อยคนก็ช่วยกันจับตัวนายสนหุ่มเพียง
วัย สี่สิบห้า ปีที่คาดว่าเป็นคนร้ายได้แล้วนะคะ
บนภูเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตร โดยนายสนนะคะ
มีบ้านพักอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายเพียงสี่สิบเมตรก่อนเกิดเหตุ
มีชาวบ้านเห็นท่าทางมีพิรุษแล้วก็หลังเกิดเหตุเจ้าตัวเนี่ยหายไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรพิศนุโลก
เพื่อสอบสวนแล้วค่ะ ส่วนจะมีการข่มขืนหรือไม่ต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาลพุทธชินราชอีกครั้ง